ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
รวมไปถึงปัจจุบันสโมสรของพวกเขานั้นมีเป้าหมายอย่างไรครับ
เอเวอร์ตัน สโมสรฟุตบอลที่มีประวัติความเป็นมาเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งบนเกาะอังกฤษ
ทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินเริ่มต้นสร้างรากฐานณเมืองลิเวอร์พูล
โดยมีแฟนบอลกลุ่มแรกคือกลุ่มสกราวเชอร์หรือแฟนบอลท้องถิ่น
จากนั้นทอฟฟี่สีน้ำเงินก็เริ่มร่ายตำนาน
ด้วยการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ถึง เก้า สมัย
แชมป์ยูโรปาลีก หนึ่ง สมัย รวมไปถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพถึง เก้า สมัย
ทำให้เอเวอร์ตันแปรเปลี่ยนสถานะเป็นทีมชั้นนำบนเกาะอังกฤษ
รวมไปถึงตำนานนักเตะที่สร้างให้ผู้เล่นรุ่นหลังได้ระลึกไว้มากมาย
อย่างแกรมชาร์ป ปีเตอร์รีด และอลันบอล
และกูดิสันปาร์คสถานที่แห่งนี้เปรียบเสมือนแหล่งรวมแห่งความทรงจำในยุคต่างๆ
ผ่านประวัติศาสตร์และตำนานของสโมสร ทุกครั้งที่ทีมลงสนามในฐานะเจ้าบ้าน
สนามแห่งนี้จะเปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธารอบด้านจากทั้งแฟนฟุตบอล นักฟุตบอล และทีมงานทุกชีวิต
จุดแรกนี้คือห้องพักรับรองที่จะมีอาหารและของว่างสำหรับนักฟุตบอลของทีมที่เดินทางมาถึงสนามกูดิสันพาร์ค
จุดนี้เองเหล่าบรรดาญาติและลูกๆของนักเตะจะได้พบปะสังสรรค์กันก่อนเกม
ชุดเหล่านี้ผ่านขั้นตอนการซักรีด และนักฟุตบอลก็จะหยิบชุดแข่งขันของตัวเอง ก่อนจะนั่งฟังแท็กติกการเล่นจากผู้จัดการทีมณจุดนี้
และยังมีอ่างบำบัด ซึ่งจะใช้น้ำเย็นอุณหภูมิประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังจบเกมในแต่ละนัด ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สโมสรสร้างไว้
และเมื่อสัญญาณดังขึ้นก่อนเวลาคิกออฟ สิบห้า นาที ก็ถึงเวลาที่นักฟุตบอลจะต้องไปตั้งแถวที่อุโมงค์นักเตะ ซึ่งอุโมงค์ที่กูดิสันพาร์คแห่งนี้นับว่าแคบที่สุดของบรรดาทีมในสโมสรพรีเมียร์ลีก หากแต่มีพลังเปี่ยมล้น

เมื่อจบการแข่งขันสื่อมวลชนทุกแขนงจะได้โอกาสเข้าห้องแถลงข่าวที่จะจัดที่นั่งอย่างเป็นสัดเป็นส่วนรวมถึงนั่งทำงานและรายงานข่าว
การถามคำถามผู้จัดการทีมทั้งสองทีมจะอนุญาตสื่อมวลชนถามคำถามได้เพียงแค่สี่คำถามเท่านั้น
ใช้เวลาในขั้นตอนนี้ สิบถึงยี่สิบ นาทีจึงเสร็จสิ้นการแข่งขันในแต่ละเกม
แต่ทั้งหมดเกิดจากการวางรากฐานและการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง
ในตอนต่อไปอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ทำให้สโมสรเอเวอร์ตันก้าวมาสู่ความสำเร็จ
เราจะมาดูว่าสถานที่แห่งนี้มีส่วนสำคัญกับสโมสรอย่างไร